แซ่บร้อนกันเลยสำหรับอดีตคนเคยรัก
แฉกันไปแฉกันมาสำหรับอดีตคนเคยรักกันนะคะ

โดยเจ้าตัวเดินทางมาพร้อมกับทนายเจมส์นะคะ
แล้วก็ได้ชี้แจงถึงเจตจำนงว่า
การฟ้องกลับนักร้องหนุ่มในครั้งนี้เนี่ย
เพื่อเป็นการเรียกศักดิ์ศรีของตัวเองคืน
หลังถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงหน้าเงิน
พร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยเรียกเงินสองล้าน
และใช้คำพูดหมินประมาทฝ่ายชาย

คาดว่าน่าจะจบลงด้วยดีค่ะ
ไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากคำขอโทษ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เรียกเงินนะคะพี่
คือทำไมเราจะต้องถูกทุกคนมาประนามมาต่อ
ว่าเราว่าเราเป็นผู้หญิงหน้าเงินอะไรอย่างนี้ค่ะ
ณตอนนั้นสภาพจิตใจทั้งตัวหนูเองทั้งครอบครัว
ก็คือย่ำแย่มากหนูมีหลักฐานทั้งหมดเลยค่ะ
ก็คือวันวันที่เอาออกไปแถลงข่าวอาจจะ
อาจจะเอาออกมาไม่หมดเพราะตอนนั้นยังเบอร์อยู่
แต่ว่าก็คือหลักฐานทั้งหมดส่งให้ทนายหมดแล้ว
ถ้าวันนี้เราสามารถตกลงไก่เกลี่ยกัน
สามารถยอมความกันได้เขายอมขอโทษเรา
ก็คือมันจะจบแค่นี้ค่ะต้องขอโทษผ่านสื่อค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนตั้งโต๊ะแถลงข่าวก่อน
ตัวเขาเองก็มีหลักฐานที่จะพร้อมสู้ในคดีนี้เหมือนกัน
แต่ก็อยากให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยดีถ้าไกล่เกลี่ยกันได้ก็ไกล่เกลี่ยกัน
คือทางผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าขอแค่คำขอโทษเท่านั้นเอง